ไปดูอีกหนึ่งคลิปคุณผู้ชมคลิปนี้ก็คือฮาไม่แพ้กันนะคะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะโดยเป็นคลิปที่คนขับรถตู้
ป้ายเหลืองชักปืนขึ้นมาขู่คู่กรณีกลางสี่แยกไฟแดงเลย
สาเหตุก็คือคู่กรณีคันนี้ไม่ยอมเบี่ยงรถให้เขาเข้าไปในเลน
คือเรื่องของการใช้รถใช้ถนนเนี่ยเรื่องแรกคลิปแรกนี่เป็นเรื่องมีดดาบ
คราวนี้ขู่ปืนแล้วนะคะให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อย
เป็นนาทีที่ตำรวจเขาก็ต้องไล่ล่าตัวคนร้ายเนี่ยแหละค่ะ
เอาปืนไว้ก่อนพี่ อ่าเอาปืนไว้
ตามรถตู้ของผู้ก่อเหตุแล้วก็ควบคุมตัวไปสอบสวนค่ะ
หลังจากที่ผู้ก่อเหตุคนนี้เนี่ยเขาใช้ปืนข่มขู่นายพลวัย สี่สิบ ปี
นายพลนี่คือชื่อพลนะไม่ได้เป็นทหารนะคะ
เขาประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
เอาปืนมาขู่กลางสี่แยกไฟแดงเลย
ขณะที่นายพลเนี่ยกำลังขับรถจากตัวเมืองภูเก็ตไปยังหาดป่าตองอำเภอกระทู้
ก็มีการให้เพื่อนถ่ายคลิปขณะขับรถติดตามเอาไว้นะคะ

สาเหตุก็คือว่าผู้ก่อเหตุคือคนขับรถตู้เนี่ย
พยายามที่จะขับรถแซงแต่นายพลไม่ยอมหลบให้เพราะว่ารถก็ติด
อีกฝ่ายเลยไม่พอใจค่ะจอดรถชักปืนออกมาขู่กลางสี่แยกเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี่เองนะคะ
โดยผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบปี
ก็ถูกตำรวจควบคุมตัวพร้อมกับปืนและเครื่องกระสุนปืน
เมืองต้นเพราะว่ามีใบอนุญาตให้มีแล้วก็ให้ใช้ตามกฎหมายหรือปสี่
แต่ไม่มีใบอนุญาตพกพาหรือปสิบสองค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเชิญตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูทรป่าตอง
จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป